เรื่องของศาสตร์ความเชื่อศาสตร์ตัวเลขแล้วกันนะครับ
ไปดูกันเพราะว่าวันนี้เดี๋ยวไทยรัฐทีวีก็ถ่ายทอดสดการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ
คุณผู้ชมดูกันที่วัดท่าหลวงพลกันก่อน

แน่นอนที่นี่คนไปเยอะจริงเพราะว่าอะไรคุณ
นี่ถูกบรรจุในโลงแก้วแล้ว
ก็คือกุมารน้อยกุมารน้องพอส

แก้วมาแล้วโรงแก้วนี้ราคา หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ
ท่านเจ้าอาวาสวัดบอกแล้วก็ตั้งใจที่จะนำมาบรรจุให้แก่กุมารน้องพอสเลย
ก่อนหน้านี้กุมารน้องพอร์ตถูกขุดร่างขึ้นมาแล้วก็ไว้ในมุ้งแบบนี้
แล้วก็บอกว่าจะรอการบรรจุในโลงแก้วเพื่อให้คนมากราบไหว้บูชากัน
แน่นอนนะครับตลอดระยะเวลาช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
ที่วัดท่าหลวงพลอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีคึก
ทุกคนไปกราบไหว้กุมารน้องพอส
ส่องหาเลขกันเข้าไปดูโลงแก้วลวดลายโดราไอมอนใกล้
ที่เตรียมไว้บรรจุร่างของกุมารน้องพอส
แล้วก็ตั้งไว้ที่สาราริมแม่น้ำแม่กลอง
ซึ่งเลขฝาโลงแก้วเป็นเลขบอกได้นะ

ส่วนใหญ่คนเขาก็ดูกันนะฮะ

นี่นะฮะก็เตรียมที่จะบรรจุร่างของกุมารน้องพอสแล้วนะครับ

ไปดูที่ที่สองค่ะลานบวงสวงวังนาคินดินแดนพญานาคราชพ่อปู่ศรีสุโธอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ
นักท่องเที่ยวมากันแน่นขนาดเหมือนเดิม
จริงพูดตรงถ้าไม่มีเรื่องของสลากกินแบ่งรัฐบาลคนก็มากันแน่นอยู่แล้วนะคะ

มีผู้โชคดีถูกรางวัลที่หนึ่งเข้ามาบวงสวงแก้บนพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าปฐุมมา
แล้วก็มีนักร้องสาวเสียงพินคุณจินตราภูลลาบมาร้องเพลงถวายด้วย
นอกจากนี้เจ้าของบริการภาพยนตร์แจ่มจันทร์ตำนานผีจ้างหนังค่ะ
เขามาบวงสวงพ่อปู่แม่ย่าด้วย
หลังเสร็จพิธีชาวบ้านก็ต้องไปที่นี่เลย
ขันน้ำมนต์มาแล้วจ้าขันน้ำมนต์
เป็นเลขอะไรก็ดูกันตามสะดวกนะคะ
พลาดไม่ได้อีกอย่างคือเขาบอกว่ายอดบริจาคเงินปากนาค
เมื่อวานนี้เนี่ยเป็นเงินทั้งสิ้น แปดหมื่นหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท คอหวยก็ไม่พลาด
ถ่ายรูปส่งต่อให้คนคอเดียวกันเอาไปตีเลขเอาไปจับคู่เสี่ยงโชคกันมันมือเลยอะ
ครับ ยังไม่พอค่ะไปต่อกันที่เกาะนาคีกลางน้ำฝายท่ามะนาว
ที่สถิตของเจ้าแม่นาคีหลานปู่ศรีสุโธไปไม่ง่ายนะคะเพราะต้องนั่งเรือเข้าไป
ชาวบ้านก็ไปส่องขันน้ำมนต์กันอีกเนี่ยคุณดูเห็นไหมมันอยู่ตรงกลาง
ครับ จำกัดคนเข้าชมด้วยนะเพราะมันอยู่กลางน้ำ
ไปดูในขันน้ำมนต์เขาบอกว่าเลขนะชัดเห็นชัดมาก
มีการเสี่ยงเซียมซีด้วยเห็นเลขในอ่างน้ำมนต์ไม่พอ
เสี่ยงเซียมซีต่ออีกสักหน่อยก็แล้วกันได้เลขไปเสี่ยงโชคกันพลึบพรับเลยนะคะ
แล้วก็ติดตามไว้ด้วยเดี๋ยวเขียนให้เดี๋ยวพิมพ์ลงไปบอกให้
คุณทัศนัยเขาฝากมาไว้แล้วจ้า ครับ
มีคนส่งมาบอกว่าเจ้าพ่อทัศนัย
เจ้าพ่อทัศนัยตอนนี้ช่วยน้ำท่วมอยู่ไม่เป็นไรฝากงานไว้ให้แล้วเดี๋ยวฉันลงให้เองค่ะ
คุณผู้ชมนี้นะคะต่อเนื่องเลยนะคะอีกหนึ่งจุดก็คือ
ที่จังหวัดสุพรรณบุรีวัดไผ่แขกแห่งนี้แหละค่ะ
คุณป้าเสี่ยงดีนะคะที่ฉันกลัวเหลือเกินว่ามันจะมากระแทกหน้า

ครับ เนี่ยค่ะแต่ว่านี่เลขคุณป้าที่เสี่ยงเซียมซีได้นะคะ
ดวงดีได้ดวงร้ายก็เสียไปดวงใครดวงมันเรื่องของตัวเลข
ทีนี้อีกหนึ่งจุดที่เขาไปส่องกันก็คือเนี่ยค่ะ
ขันนมลคุณเห็นไหมไม่รู้ว่าเลขไทยหรือว่าเลขฮินดูอาราบิกนะคะ
คุณดูนะ ตีกันเอาเองค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วอีกหนึ่งจุดที่เขาจะไปขอพรกันที่วัดไผ่แขกเนี่ยก็คือที่
ขุนช้างเขาจะไปกระซิบข้างหูขอเลขขอโชคขอลาบ
เอาล่ะคุณผู้ชมนี่อีกหนึ่งจุดนะที่ชาวบ้านชาวช่อง
แล้วก็นักท่องเที่ยวแห่กันไปนะคะโดยเฉพาะนักเสี่ยงบุญค่ะ
ไปที่จังหวัดอ่างทองกันบ้าง
ไม่รู้ว่าจะกราบไหว้ต้นตะเคียนต้นไหนดี
เพราะที่นี่มีสิบสี่ต้นคุณ
ลานหน้าโบสถ์วัดท่าช้างอำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทอง

เยอะมาก ต้นใหญ่ทั้งนั้นเลย

ต้นใหญ่ที่วัดได้รอบต้น สามจุดเจ็ดห้า เมตร
ยาว สิบเอ็ดจุดเจ็ดสาม เมตร น้ำหนัก สิบห้า ตัน นี่คือต้นใหญ่สุด
ที่ตรงนี้นะถือว่าเป็นศูนย์รวมของชาวบ้านเลย
เพราะชาวบ้านมากราบไหว้บอกว่าโอ้โห
ให้เลขแม่นถูกรางวัลรับทรัพย์มาหลายงวดแล้ว
หลังจากที่ไปปะไปถูไปขูดเลขต้นตะเคียนเสร็จ
ก็มาส่องขันน้ำมนต์ พลิกซ้ายพลิกขวา พลิกตาไปมา
ก็เห็นน้ำตาเทียนโอ้โหแล้วแต่ใครว่าจะตีเลขเป็นอะไรนะ
แต่ที่นี่ก็ไปดูต้นตะเคียนได้นะครับเพราะมีเยอะเหลือ
อันนี้ก็เห็นชัดเจนเหลือเกินจริงเลยนะฮะ

ไปค่ะวัดท่าลาศอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์
ชาวบ้านเขาไปกราบไหว้ต้นตะเคียนอายุกว่าสองร้อยปีกันไม่ขาดสายเลยนะคะ
เพราะมีหนุ่มขับรถแบ็คโฮคนนึงเขาฝัน
บอกว่ามีมนุษย์โบราณสูงแปดศอกมานอนทับร่างเขา

แล้วก็ไปขุดพบต้นตะเคียนตั้งสามต้นจมอยู่ในลำห้วยค่ะ
เอามาเก็บไว้ที่วัดมีชื่อว่าสาวน้อยตะเคียนทองไทยรุ่งและเจ้าขุนบุญมี
นางสำรานผลชูชาวบ้านบอกว่าถูกรางวัลติดต่อกันมาสี่งวดแล้วนะคะ
เพราะร่างทรงเข้ามากระซิบบอกเลขข้างหูเลยทีเดียว
ชาวบ้านคนอื่นก็ถูกรางวัลกันเยอะกันแยะ
เชื่อว่าเจ้าแม่ตะเคียนน่าจะมาให้โชค
เพราะอยากหาเงินสร้างโบสถ์วิหารให้กับวัด
งวดนี้ร่างทรงมากระซิบบอกอีกเหมือนกัน
เป็นเลขอะไรไหนลองฟังหน่อยได้ไหม
สี่แปดแล้วก็เจ็ดแปดหกไหมค่ะ แล้วแต่ว่าเฮาสิตัดซื้อให้เพิ่นโชคดีก็มาสร้างอุโบสถนำกัน ส่วนตะเคียนโบราณที่วัดอุดมธัญญาวาส
อำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชศรีมา

คนมาขอก็ถูกติดต่อกันมาสามงวดแล้วเหมือนกัน
เมื่อสิบหกสิงหาคมค่ะมีการขุดพบต้นตะเคียนตั้งสี่ท่อน

ต่อมามีการขุดพบต้นตะเคียนเพิ่มอีกหนึ่งต้น
ห่างจากจุดเดิมแค่ห้าสิบเมตร
ชาวบ้านบอกว่าชื่อเจ้าแม่ศรีไพร
เป็นลูกหลานเจ้าแม่สร้อยดอกหมากนะคะ
แล้วก็เจ้าแม่สร้อยดอกปีบที่พบก่อนหน้านี้
งานนี้โรยแป้งเจ้าแม่ศรีไพรกันเสร็จ
ก็ได้เลขไปตามใจกันเต็มที่เลยจ้า
โรยกันต่อแป้งหมดกระป๋องหรือยัง
ซื้อมาเป็นโหลเลยคุณ โรยกันต่อนะคะ
ไปอีกหนึ่งจุดค่ะนี่ค่ะคุณคะตะเคียนโบราณ
ที่วัดอุดมธัญวาสอำเภอโนนสูง

ดูได้จากของที่นำไปแก้บน
ชาวบ้านบอกว่าไปขอมาแล้วสามงวด
แล้วถูกรางวัลสามงวดติดแล้วจ้า
ทีนี้ย้อนกลับไปหน่อยที่มาที่ไปของ
มีการไปขุดพบต้นตะเคียนสี่ท่อน
แล้วก็ชาวบ้านนำมาไว้ที่วัด
ต่อมาไปพบอีกหนึ่งต้น
ห่างจากจุดเดิมสักประมาณห้าสิบเมตรชาวบ้านบอกว่าชื่อว่าเจ้าแม่ศรีไพร
เป็นลูกหลานเจ้าแม่สร้อยดอกหมากและเจ้าแม่ดอกปีบที่พบก่อนหน้านี้
งานนี้ค่ะคุณค่ะเจ้าแม่เขาโรยโรยนะ แล้วก็ได้เลขไป ตามตามกันเลยนะคะ
อ่าเดี๋ยวคุณอรัชพรพิมพ์ให้ ใช่ค่ะกำลังพิมพ์อยู่เลยเนี่ย
เมื่อกี้คุณพิมพ์ไปแล้วนี่พาไปดูที่ร้อยเอ็ดซะหน่อยนะครับ

อร้อยเอ็ดค่ะร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดอ่า
เอ็ดค่ะคุณผู้ชมเนี่ยวัดสุนทรธรรมรามอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ

แล้วก็ต้นตะเคียนที่พบจากริมห้วยทราย
ขาวมากฮะ เออแบบนี้ค่ะหลังน้ำลดแล้วก็นำมาเก็บไว้ที่วัด
ทีนี้ชาวบ้านก็เอาแป้งเนี่ยไปทาไปถูไปลูบไปส่อง
ธิษฐานขอพรเสร็จก็ไปเสี่ยงโชค
ตามแผงลอตเตอรี่คุณคะชาวบ้านก็ถูแบบนี้นะคะ
แต่ไม่แน่ใจว่าได้เลขอะไรกันบ้างคุณรัชพรทำหน้าที่พิมพ์อยู่ตอนนี้
ใช่แล้ว หินโบราณที่บอกว่าโอ้โหเอาเอามาได้โดยที่ตอนที่ฝนตกนะ
น้ำไม่เข้าไปในหายสักหยด
ชาวบ้านก็เลยเชื่อว่ามันเป็นปฏิหารมันมีความแปลกนะครับ
ต่อกันที่พิธีสวดนพะเคราะห์เสริมบารมีที่อาสมฤษีเนร
จังหวัดปฐุมธานีมีประชาชนจำนวนมากนะครับ
เข้าร่วมสวดเมตตาสวดแผ่เมตตาให้เทพดาวนพะเคราะห์ทั้งเก้าองค์
เชิญเทพยดาพ่อปู่ฤษีพรหมเมษพระพิคเนธ
พญาศรีสุโธนคราชมาอำนวยอวยพร
โชคให้ลาบหลังจากเสร็จพิธี
ก็ส่องขันน้ำมนต์ดูน้ำตาเทียนสีแดง
เกาะกลุ่มเป็นเลขที่ชัดเจนยิ่งกว่าเขียนซะอีก
บางคนบอกเอ๊ะนี่น้ำตาเทียนจริงหรือเปล่า
ทำไมมันชัดขนาดนี้หรือ
เป็นตัวเลขพลาสติกที่เอามาลอย นั่นน่ะสิมันชัดเกินไปไหมคม ขอบ ไม่ต้องตีความเลย
แต่เขาบอกเป็นน้ำตาเทียนนะชัดเจนเลยนะครับ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะพาไปต่อที่จังหวัดนครปฐม
กันบ้างนครปฐมเนี่ยแน่นอนพาไปที่วัดนี้ครับ วัดสว่างอารมณ์ วัดสว่าง
หันมามองคุณอรัชพรพิมพ์ใหญ่เลย
แต่นายเขาฝากเอาไว้เดี๋ยวคุณผู้ชมจะไม่ได้เลขอะ

หันไปมองคุณก้มหน้าก้มตามากนะฮะ
ปล่อยคุณอรัชพรไปผมเล่าต่อที่วัดสว่างอารมณ์
พาไปที่วัดสว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะคะ
ชาวบ้านมากหน้าหลายตาแบบนี้บางคนก็หน้าเดิมบางคนก็หน้าใหม่นะคะ
แห่กันไปแบบนี้แหละค่ะไปขอโชคขอลาบขอพรขอเลข

เนี่ยเขาบอกว่าวัดนี้ก็ให้เลขแม่นเหมือนกันนะคุณ

โดยเฉพาะหุ่นปั้นตาทองนิ้วราย

ไปขอโชคขอลาบแล้วก็ไปส่องขันน้ำมนต์เหมือนกันนะคะ
เนี่ยหลังจากที่ชาวบ้านเขานำมาทำพิธีเสร็จเขาก็ไปขอเลข
หลังจากนั้นก็นำเหรียญสองเหรียญหรือว่าธนบัตรสองใบเนี่ย
ไปกราบพระเงินพระทองถวายหนึ่งใบ
แล้วก็เก็บไว้หนึ่งใบเป็นขวัญถุงนะจ๊ะ
แล้วก็เอาเก็บกลับมาถือว่าไปรับโชครับราบนะฮะ
วัดนี้สวยนะถ้าคุณผู้ชมได้ไปเที่ยวเนี่ย
วัดนี้สวยมากนะครับแต่ว่าเขาบอกว่ามีเรื่องของโชคลาภด้วย
หลายคนไปขอพรจากอนุสาวรีพระนางจีรประภามหาเทวี

ระหว่างปีพศสองพันแปดสิบแปดถึงสองพัน
คือได้ไปดูเรื่องประวัติศาสตร์ด้วยนะของชาวล้านนากัน
แต่คนที่ไปไหว้เขาก็นำไข่ไก่สามฟอง
จุดทูบหกดอกนะครับเทียนสองเล่ม
ขอเรื่องความรักขอเรื่องหน้าที่การงาน

ขอเรื่องของการทวงหนี้ทวงสินก็ได้

หากได้สมหวังก็มาแก้บนกันด้วย
ไข่ไก่จำนวนเท่าอายุของผู้ขอนะครับ

ไปที่ราชบุรีฮะเอาให้คุณอรัชพรเขาพิมพ์จนเมื่อยแล้วครับ
เพราะว่าวันนี้มีหลายข่าวนะครับ
ไปที่งานสวดพระอภิษฐรรมศพนายกฤษดาสายธินกรอายุหกสิบเอ็ดปี
เป็นคุณพ่อของน้องโมโนจำได้ไหมฮะ
ข่าวใหญ่ข่าวโตเพราะว่าน้องโมโนสูญเสียคุณพ่อไป
หลังจากคุณพ่อหนีออกจากโรงพยาบาลมานอนกอดน้องโมโนและท้ายที่สุด
ในช่วงเช้าคุณพ่อเสียชีวิตตอนนี้ก็มีการจัดงานศพ
แต่คนเขาเข้าไปดูนี่นอกจากไปช่วยงานนะแล้วก็ไปแสงความเสียใจแล้ว
ก็ไปดูเลขฝาโลงเลขฝาโลงของศพคุณพ่อน้องโมโนเนี่ยนะครับ
ก็เป็นเลขสองหกสามบางคนก็เอาเลขนี้ไปซื้อลอตเตอรี่
บางคนก็เอาอายุของคุณพ่อน้องโมโนหกหนึ่งแล้วก็วันที่นำศพออกมาจากโรงพยาบาลได้
คือวันที่สิบสามเนี่ยเอาไปตีเป็นเลขนะฮะอันนี้อีกที่หนึ่งแล้ว
คุณผู้ชมต่อเนื่องกันเลยนะคะดิฉันโดนต่อว่ามา
ว่าบอกว่าอ่านช้าหน่อยจดเลขไม่ทันพยายามที่จะอ่านช้าให้นะคะ
พาไปที่วัดป่าสว่างธรรม อ๋อเหรอ วัดป่าสว่างธรรมอำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานีค่ะ อันนี้ก็ช้าไป
ชาวบ้านเรียกที่นี่ว่า วัดสิริพรอำไพพงศ์
ใช่ไหม คุณสิริพรเขาชอบไปไหว้
พี่นางของเรานี่แหละเมื่อวานนี้ชาวบ้านแฟนคลับค่ะ
ต่างมารอพบพี่นางเพราะว่าหลายคนเนี่ยถูกโชคถูกลาบ
ก็คืองวดที่แล้วไงหลายสิบงวดแล้วนะ
แต่ปรากฏว่าพี่นางเนี่ยได้นำของไปมอบให้กับผู้ประสบอุทธกภัยต่างจังหวัด
ก็เลยไม่ได้เจอ หลายคนบอกผิดหวังไม่เจอพี่นางสิริพรเลย
แต่คอหวยก็ไม่พลาดนะคะเพราะนำคำพูดที่พี่นางบอกไว้ก่อนหน้านี้
บอกว่าสิบห้าจะกลับมา อะไรก็ได้ค่ะคุณให้เป็นเลขอะ
หวยเอาหมดสิบห้าจะกลับมาแปลว่าอะไร
แปลว่าชาวบ้านบอกว่า หนึ่งห้า นี่แหละ น่าจะเข้าวิน
จะนำเลขนี้ไปซื้อลอตเตอรี่นะคะก็เลขหนึ่งห้านี่แหละค่ะ
เอาล่ะเหลืออีกสามที่นะตั้งใจฟังกันต่อนะครับ
ต้นสะดาวสีทองกลางไร่ข้าวโพดของคุณสุธิราสงขุนทศ
ตำบลหนองกราดอำเภอด่านขุนทศจังหวัดนครราชศรีมา
ที่ให้โชคหลายงวดโดยมีแม่หมอแมวมาเข้าทรง

ปรากฏว่างวดที่ผ่านมาแม่หมอแมวแอบมาส่ง
และให้เลขไม่แม่นดังนั้นงวดนี้ชาวบ้าน
ไม่ง้อแม่หมอแมวก็ได้จ้างร่างทรงใหม่มาขอเลขกันนะฮะ
เขาบอกว่าไม่ง้อแม่หมอแมวไม่จ้างร่างทรงแล้วนะครับ
แล้วก็มีการเขียนเลขไว้ที่พื้นดิน
แต่นะครับแต่ท้ายที่สุดที่นี่ก็มีร่างทรงมาอยู่ดี
คือมีร่างทรงสองผัวเมียใส่ชุดขาว
มานั่งเพ่งสมาธิที่ต้นสะดาวทอง
ก็ได้เลขออกมาบอกชาวบ้านเหมือนกันนะครับ
ขณะที่มีเรื่องขนลุกกับเจ้าของที่ต้นสะดาวทอง

บอกว่าเพื่อนบ้านถ่ายรูปสารเจ้าแม่สะดาวทอง
วันที่แม่หมอแมวมาเข้าทรง

เห็นผู้หญิงร่างเล็กสวมชุดไทย
มายืนอยู่หน้าศาลเหมือนกำลังเดินเข้าบ้าน

นี่แหละเป็นเจ้าแม่สะดาวทองนะครับ

ต่อเนื่องเลยนะคะอีกหนึ่งจุดค่ะ
คุณผู้ชมที่จังหวัดประจวบคิริขัน
พาไปที่ร้านขายโรงศพค่ะ
ไม่ได้ไปดูฝาโลงแต่ประการใด

เป็นข้างแว่นเนี่ยตัวนี้ตัวนี้เห็นไหม

แต่เจ้าของร้านขายโรงศพเนี่ย

บอกว่าไอ้ข้างตัวนี้เป็นข้างแว่น
มันหลงฝูงมาหลงมาหากินที่บ้านของเธอ

บอกว่าแล้วมันมาที่บ้านของเธอนะ
เธอให้หวยไปอ๋อไม่ใช่ให้กล้วยไป
ไปสองลูกที่บ้านเลขที่เนี่ยหก๐
ให้ไปสองลูกแต่ปรากฏว่าข้างตัวเนี้ย

เธอก็เลยคิดว่าเอาล่ะข้างตัวนี้น่าจะมาให้โชคเธอแล้ว

เดี๋ยวจะเอาเลขนี้ไปซื้อลอตเตอรี่นะคะ
ปิดท้ายกันที่เรื่องของสัตว์แปลกกันหน่อย
ที่บ้านเล็กที่ ยี่สิบเก้าทับสาม ของคุณเสกสรรหอมหวน
อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยนะครับ
มีไก่แจ้สีน้ำตาลตัวเมียที่แปลกกว่าไก่ทั่วไป
เพราะว่ามันมีสิบนิ้วครับ
ไก่ทั่วไปมีแปดนิ้วนะแต่เจ้าไก่แจ้ตัวนี้นะครับ
มีสิบนิ้วคุณเสกสรรเล่าให้ฟังว่า
ก่อนหน้านี้ได้ขอลูกเจี๊ยบไก่แจ้แข้งดำสองตัวมาจากญาติมาเลี้ยง
มาสองเดือนก็ได้เลขเด็ดได้โชคได้ลาบมาบ้าง
ทีนี้ก็เอาล่ะเอามากางให้ดูเลยว่ามันมีสิบนิ้วจริงนะครับ
คุณรัชพร ยังยังไม่เสร็จภารกิจ ค่ะ ยังค่ะ คุณทำไมมันเยอะขนาดนี้
แล้วแต่ละเลขซ้ำกันบ้างไหม นิ้วจะล็อก
เอาจริงนะคุณผู้ชมมือใหญ่มากเลยอะเอาจริงนะคุณผู้ชม
เอานะคุณมีหน้าที่พิมพ์เอาให้เสร็จนะ
อยากจะมีสิบมือเหมือนไก่เอาแล้วก็มีสิบสิบนิ้วเอามีสิบมือ เออ
เดี๋ยวเราจะพักครู่เดียวแต่ก่อนพักนะคุณผู้ชมถามมาเยอะเลยนะครับ

เลขบัญชีอะไรขึ้นหน้าจอนะครับก็ย้ำกันอีกครั้ง
ธนาคารกสิกรไทยออมทรัพย์
แล้วก็คุณบินบรรลือฤทธิ์บอกเดินทางไปในวันนี้
กราบขอบคุณทุกท่านที่มีน้ำใจ
เขาขึ้นเลขบัญชีให้ทุกท่านได้ร่วมกันช่วยนะฮะ